ผู้หญิงคนหนึ่งขับมอเตอร์ไซค์มาทีนี้จังหวะโค้งเนี่ยฮะ
มีรถอีกคันนึงสวนมาตามสัญชาติยานผู้หญิงก็อะ
บีบแต่เตือนสักทีนึงปรากฏว่าไอ้คันนั้นไม่จบครับ
ไม่พอใจโดนบีบแต่อารมณ์ร้อนเลย จอดกลางถนนเลย
โอ้โห จอดด้านข้างได้ไหมล่ะ
แล้วดูฮะเอาหมวกกันน็อกฟาดครับ นี่นี่นี่นี่ อ่าอ่า
ฝั่งนึงเนี่ย ฟาดเข้าไปแล้วฮะ โอ้ย
เกิดขึ้นบนถนนแห่งหนึ่งพื้นที่เขตหลักสองในกรุงเทพนี่เองครับ
ขับตามกันมาอยู่ดีพอจอดปุ๊บเท่านั้นแหละ
เรื่องเกิดเลยครับ แล้วคู่กรณีคนที่ขับตามหลังมานั่นน่ะ
ผู้หญิงนะฮะโอ้โหแล้วคนก่อเหตุก็ไม่แคร์เลยว่าจะผู้หญิง
จะผู้ชายจะเด็กจะอะไรเนี่ยฟาดก่อนเลยคนที่เป็นเจ้าของคลิปเป็นผู้หญิง
เอาคลิปนี้มาร้องเรียนผ่านเพจ เฟซบุ๊กเจ๊ม้อยวีพลัสแล้วก็เล่าว่าวันเกิดเหตุเนี่ย
ขี่มอเตอร์ไซค์แซงซ้ายทางโค้งจังหวะนั้นมีรถสวนมาพอดี
เธอก็เลยบีบแตร่ใส่แต่ว่าอีกฝ่ายนึงโมโหครับ
จอดรถด่าแล้วก็ตามภาพเลยเอาหมวกกันน็อกมาฟาด
เบื้องต้นทราบว่าชายที่ก่อเหตุเป็นพนักงานการไฟฟ้าด้วย
เธอเลยไปแจ้งความกับตำรวจเพื่อติดตามตัวมาดำเนินคดี
แล้วฝากด้วยนะฝากไปยังต้นสังกัดของพี่การไฟฟ้าคนนี้
รับผิดชอบการกระทำของพนักงานคุณด้วยครับ
ค่ะ ไม่ไหวจริงแบบนี้ นะคะ